สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะวันนี้เรามาเตือนภัยสองสภาพอากาศค่ะอย่างแรกเลยก็คือประเทศไทยของเรานะคะจะหนาวค่ะหนาวลงไปจนถึงภาคใต้ตอนบนเลยและความหนาวในครั้งนี้นะคะจะลากยาวไปจนถึงปีใหม่ค่ะในขณะที่ภาคใต้นะคุณผู้ชมสภาพอากาศแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยเพราะว่า
แก่สัตว์เลี้ยงไม่ควรตากข้าวทิ้งข้ามคืนเพราะว่าน้ำค้างแรงค่ะภาคกลางและภาคตะวันออกอากาศเย็นมีหมอกในตอนเช้ากลางวันร้อนเข้าสู่ภาวะแล้งเกษตรกรต้องใช้น้ำอย่างประหยัดค่ะ
ระวังศัตรูพืชจำพวกนอนควรลดการให้อาหารปลาในช่วงฤดูหนาว
และเปิดเครื่องตีน้ำเพิ่มออกซิเจน
ภาคใต้มีฝนทางตอนล่างของภาคนะคะคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
จุดที่มีน้ำท่วมเนี่ยต้องเร่งระบายน้ำเร่งฟื้นฟูสวน

คุณผู้ชมคะเมืองเวนิสของอิตาลีนะคะ
เมืองท่องเที่ยวสำคัญเลยได้เผชิญกับน้ำท่วมอีกครั้งค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะมีการสร้างผนังกั้นน้ำแล้วค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าในระยะหลังเนี่ยมีการพยากรอากาศที่คาดเคลื่อนค่ะ
ไม่มีใครคิดว่าน้ำทะเลเนี่ยจะหนุนสูงกว่าหนึ่งเมตรเลย
ไม่ได้เปิดผนังกั้นน้ำขึ้นมาทำให้เมืองเวลิสโดนน้ำท่วมอีกครั้ง
อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะและนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้สวัสดีค่ะ